เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเหมือนกันนะครับ
ว่าการที่เราจะปล่อยลูกของเราเนี่ย

มันไว้ใจไม่ได้จริง จริง

เขาให้ลูกสาวนะฮะวัยสิบเจ็ดปี
ไปแก้ดวงกับคนที่อ้างตัวเป็นปู่ฤษี
แต่สุดท้ายแล้วกลับถูกข่มขืน
มีสามีภรรยานะครับที่เป็นชาวอำเภอภูสิงห์

พาลูกสาววัยสิบเจ็ดปีไปแจ้งความที่

ก็ไปแจ้งความบอกว่าถูก
นายสุรสิทธิ์พลศักดิ์
ซึ่งเป็นคนพิการโปรลิโอนะ

เขาอ้างตัวว่าเป็นร่างทรงเป็นร่างทรงเป็นปู่ฤษี
แล้วก็ข่มขืนกระทำชำราวลูกสาวในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในตัวอำเภอเมืองศรีสเกตเมื่อ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ไปแจ้งความกันเมื่อวานนี้ตอนบ่ายยี่สิบแปดสิงหาคม
พ่อของผู้เสียหายบอกกับตำรวจว่ามีลูกสาวสองคน
เรื่องราวมันก็เริ่มต้นจากผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายทวีเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ทักลูกสาวคนโตบอกว่ากำลังมีเคราะห์นะต้องทำพิธีแก้เคราะห์นะ
ก็ไปทำกับนี่แหละปู่ฤษีนี่แหละปู่ฤษีก็คือนายสุรสิทธิ์พระศักดิ์นะฮะ
ซึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละก็รู้จักกันอยู่นะครับ
นายทวีพยายามพูดบ่อยบ่อยจนเขวอะ
จนเขวก็เลยตกลงให้ลูกไปทำพิธีกับฤษีนะครับ
ที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนายทวีมารับตัว ปู่ฤษีมาทำพิธีให้ที่บ้าน ของนายทวีนะครับ
ตอนแรกลูกสาวคนโตไม่เชื่อว่าตัวเองมีเคราะห์ไม่ขอไปทำพิธี
แต่พอถูกทักถูกขยันขยอเข้าก็เลยไปก็ได้
ลูกสาวคนเล็กก็ไปด้วยมีลูกสาวสองคน
วันรุ่งขึ้นยี่สิบห้าสิงหาคมนายทวีก็ชวนครอบครัวนี้ไปทำพิธีที่บ้านของปู่ฤษีเลย
ทีนี้ไปบ้านปู่ฤษีเลยนายสุรสิทธิ์นะครับ
ก็ทำกันทุกคนตกเย็นก็กลับบ้านกัน
อาทิตย์ที่ยี่สิบหกสิงหาคมนายทวีพร้อมกับลูกสาวคนเล็กของนายทวีนะ
ทีนี้มาที่บ้านของผู้เสียหายบอกว่าต้องพาลูกสาวคนเล็กของครอบครัวนี้ที่เขาเป็นผู้เสียหาย
วัยสิบเจ็ดปีเนี่ยไปทำพิธีอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้พ่อแม่แล้วก็พี่สาวของน้องวัยสิบเจ็ดเขาไม่ได้ไปด้วย

ก็ไว้ใจปล่อยลูกสาวไป
ถูกต้องก็ให้ไปด้วยนายทวีก็พาเด็กสองคนไปนั่งรถไปนะครับ
แล้วก็ไปรับนายสุรสิทธิ์ หรือว่าปู่ฤษีที่บ้าน ซึ่งอยู่ที่อำเภอกันทรารม
เปิดห้องพักสองห้องนายทวีพักกับลูกสาวอีกห้องหนึ่งให้ปู่ฤษีทำพิธีแก้เคราะห์สะดอกเคราะห์อะไรพวกนี้ให้กับลูกสาววัยสิบเจ็ดปี
ทำกันอยู่สองคนนะฮะทั้งคืนเลยปู่ฤษีใช้โอกาสนี้คมขืนเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีในห้องพักนั้น
ตั้งแต่บ่ายยี่สิบหกสิงหาคมถึงเช้ายี่สิบเจ็ดสิงหาคมทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกัน
แล้วก็ข่มขู่ว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร เพราะถ้าเอาไปบอกใครเดี๋ยวจะทำพิธีทางศัยศาสตร์ให้ตายทั้งครอบครัวเลย
ขู่แบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเช้ายี่สิบเจ็ดสิงหาคมก็ปล่อยตัวเด็กสาววัยสิบเจ็ดปี
ออกมาจากห้อง แล้วนายทวีก็พาเด็กสาวเนี่ยมาส่งที่บ้าน
พอกลับมาถึงบ้าน พ่อบอกว่าทั้งพ่อแม่พี่สาว เห็นว่าเอ๊ะทำไมดูน้องเนี่ย
ลูกสาวคนเล็กเนี่ยท่าทางแบบผิดปกติอยู่คนเดียวไม่สนุกสนานไม่ร่าเริงเหมือนเก่า
พฤติกรรมมันเปลี่ยนไปก็เลยไปสอบถามว่าเป็นอะไรแต่ก็ยังไม่ยอมตอบ
พยายามถามพยายามคาดคันจนที่สุดแล้วถึงยอมเล่าให้ฟังว่า
ไอ้ที่ไปแก้เคราะห์มาเนี่ยถูกปู่ฤษีข่มขืนที่รีสอร์ท
แล้วก็เลยพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ผลที่ออกมาก็คือมีร่องรอยการถูกข่มขืนจริง
จึงพาไปแจ้งความที่สพเมืองศรีสเกต
ส่วนวันนี้นะคะความคืบหน้าก็คือตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการทำหนังสือค่ะ
ถึงสหวิชาชีพต้องเชิญมาสอบปากคำผู้เสียหาย
เพราะว่าผู้เสียหายยังเป็นเยาวชนอยู่นะคะ
ก็จะนัดผู้เสียหายมาสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพ
เพื่อหาข้อเท็จจริงของเหตุการณ์นี้
แล้วก็จะมีการขออนุมัติศาลออกหมายจับ
นายสุรสิทธิ์หรือปู่ฤษีคนนี้นะคะ
ว่ามีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหาหรือเปล่า
ก็ต้องถูกดำเนินคดีกันไปตามพยานหลักฐาน
สืบสวนเขาลงพื้นที่ไปหาข้อมูลไปหาหลักฐานนะคะ
ที่รีสอร์ทที่เกิดเหตุนะคะไปมาแล้วนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปด้วยไปมาเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้มีการบันทึกภาพรีสอร์ทเอาไว้
เพราะว่าเขาขออนุญาตไว้ว่าไม่ให้บันทึกภาพ

ใช่แต่ว่าเขาก็ให้ความร่วมมือนะคะ
สถานที่เขาก็ให้ความร่วมมือให้ข้อมูลนะคะ

ยี่สิบหก บ่ายโมงสิบห้า
มีผู้ชายรูปร่างอ้วนขับรถกระบะสีดำ
เปิดห้องพักแบบค้างคืนสองห้อง
แต่ที่ที่พักเนี่ยเขาบอกไม่รู้ว่าใครมาด้วย

เพราะเปิดห้องแล้วก็ขับไปจอดข้างห้อง
แล้วเขาก็ไปเลยเข้าไปเลยเข้าห้องไปเลย

ใช่เนี่ยคุณยุธยาตุ้มมีค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ไปที่บ้านของปู่ฤษีผู้ที่ถูกกล่าวหานะคะ
อยู่ที่บ้านละทายอำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสเกต
แล้วบ้านก็อยู่ติดกับวัดเลยค่ะ
คุณยุธยานักข่าวของเราไปเจอกับแม่
แม่ของปู่ฤษีอะค่ะนางวนิดาพระศักดิ์
แม่ก็เล่าว่าตอนนี้ญาติญาติกำลังโทรศัพท์ตามหาลูกชายอยู่

ตอนแรกคิดว่าไปทำพิธีที่อื่นตั้งแต่วันอาทิตย์ยังไม่กลับบ้าน
ก็ไม่ได้ตามอะไรเพราะว่าปกติก็ออกไปช่วยเหลือคนเป็นประจำ
จะมีคนมารับ สามสี่ วันก็ค่อยกลับ
อะไรแบบนี้ก็ออกจากบ้านไปบ่อยออกจากวัดไปบ่อย
พอมีข่าวบอกว่าเป็นห่วงมากกลัวว่าลูกจะถูกใส่ร้าย
แม่บอกว่าไม่เชื่อนะคะว่าลูกจะไปข่มขืนใครเพราะเป็นโรคโปรลิโอ
พิการแขนขาลีบมาตั้งแต่เด็กจะเข้าห้องน้ำทีเนี่ย
พ่อยังต้องอุ้มไปเข้าห้องน้ำเลยเดินก็ไม่สะดวก
วันก็ไม่ได้ไปไหนก็นอกจากมีคนมารับไปทำพิธีสะดอกเคราะห์
ไปดูดวงตอนอายุสิบเจ็ดเนี่ยมาอยู่ที่วัดละทายติดกับบ้าน
ก็มีปู่ที่เหมือนเป็นเจ้าที่เจ้าทางของวัดมาเข้าทรง
บอกว่าต่อไปนี้ต้องช่วยเหลือคนนะก็เลยช่วยเหลือคนมาตลอด
ก็เริ่มมีลูกศิษย์ลูกหาอะไรแบบนี้ก็ตั้งแต่สิบเจ็ดจนตอนนี้สี่สิบปี
ก็ทำพิธีช่วยเหลือคนมาตลอดคุณแม่บอกแบบนี้นะคะ
ก็ค่าครูเก้าสิบเก้าบาทไม่ได้เรียกร้องอะไรก็เลยไม่เชื่อว่าลูกชายจะไปข่มขืนใคร
วันเกิดเหตุรู้แต่ว่าประมาณช่วงเที่ยง นายทวีซึ่งจะเรียกว่าพ่อใหญ่อ้วน
เพราะมีรูปร่างอ้วนนะคะมารับลูกชายไปก็คือปู่ฤษีเนี่ย
แม่ก็เลยบอกว่าไม่เอกใจเพราะว่านายทวีเนี่ยมาที่บ้านบ่อย

เขามาเบิ่งดวงเบิ่งหยังจังซี่ก็อันเบิ่งให้เขาธรรมดา
เขามารักษาว่าผีให้ผีหน้าเฮ็ดเขามาจั่งสิ

นายสุรสิทธิ์นี่ชื่อเล่นชื่อเทีย

บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นร่างทรงจะช่วยเหลือคนเนี่ย

ปู่เทียจนหลังมาก็กลายเป็นปู่ฤษีไป
นะครับเนี่ยฮะตอนนี้อายุสี่สิบปีแล้ว
แต่ว่าพิการเป็นโปรลิโอแม่ก็เลยบอกโอ้โหจะไปทำได้ยังไง

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามชาวบ้านครับ
หลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าไม่เชื่อว่าปู่เทียจะไปข่มขืนใครได้

อย่างผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะในพื้นที่เนี่ย
บอกว่ายืนยันเลยว่าปกติปู่เทียเนี่ยนะ

จะกินจะเดินยังลำบากหลังจากที่ทราบเรื่อง
ก็พยายามที่จะช่วยครอบครัวเนี่ย
ติดต่อกับนายสุรสิทธิ์หรือว่าปู่เทียนะครับ
แต่ก็ยังติดต่อไม่ได้โทรไปติดแต่ว่าไม่มีคนรับ
ก็รู้สึกเป็นห่วงอยู่นะครับเพราะว่า
ก็เป็นคนพิการนะครับเกรงว่าจะถูกใส่ร้าย
แต่ก็จะรอการสอบสวนของตำรวจ
ก่อนว่าตกลงแล้วความจริงเนี่ยเป็นยังไง ผมว่าเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับลักษณะก็คือคือคือคือให้ข้อมูลก็คือ แกช่วยตัวเองไม่ได้ เข้าห้องน้ำนี่ ก็พ่อกับแม่กินข้าวนี่มือแกยังทำอย่างนี้เลยก็ก็ยังกินช่วยตัวเองไม่ได้นะครับแล้วแล้วจะไปข่มขืนทำอย่างนั้นได้ยังไง
ได้ยินข่าวเมื่อเช้านี้ผมก็เข้ามาถามถาม แม่ของปู่เทียอยู่ว่า
มันมันมันเข้าข่ายสงสัยเหมือนกันนะครับแต่ว่า
มันก็ต้องดูที่สำนวนตำรวจ
ก็ผมถามยายกับตาอยู่ที่ที่เป็นพ่อแม่นะผมถามว่าติดต่อได้ไหม
แกก็ว่าติดต่อได้แต่ว่าแกไม่รับโทรศัพท์ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ก็ลักษณะนะครับก็คือทางศัยศาสตร์เนาะนะครับ
บางบางคนเชื่อบางคนไม่เชื่อนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับ
แต่แกนี่ก็สามารถช่วยได้นะครับ

เพราะว่าแกตอนนี้แกไปอยู่แถวโขงเจียมแถวเลยนะครับ
ที่ว่า ไอ้ศัยศาสตร์เนาะไอ้พวกผีปีศาจแรงๆนี่แหละนี่ที่เราที่เรานับถือเนี่ย

แต่ก่อนลูกศิษย์ลูกหาแกเยอะเยอะมากเยอะมากจริงนะครับ
ที่ฉายา ฤษีตาไฟนี่ ชาวบ้านนี่ไม่ได้ตั้งให้นะครับ
เพราะว่าคนที่หายจากอาการที่แกไปช่วย
ลักษณะก็คือเจ็บป่วยทางไสยศาสตร์นั่นแหละนะครับ เขาตั้งให้เอง ผมว่าเข้าใจผิดหรือเปล่า มีฉายาฤาษีตาไฟด้วยนะฮะ คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าไหนขอเบอร์โทรของปู่เทียหน่อยแล้วก็ลองโทรไปหานะฮะปรากฏว่าโทรไปติดนะครับมีสัญญาณนะฮะโทรติด แล้วก็มีคนรับสายด้วยแต่ว่าเสียง
ที่รับสายเนี่ยบอกว่าเขาไม่ใช่ปู่เทีย บอกว่าตอนนี้ปู่เทียอยู่กับลูกศิษย์ที่อำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับ
คุณยุธยาก็เลยถามว่าเออแล้วตกลงเรื่องคดีความที่เขาไปแจ้งความเนี่ย

เสียงจากปลายสายก็บอกเพียงว่าปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของตำรวจ
ตอนนี้ไม่ขอตอบโต้อะไรแล้วก็วางสายไปนะฮะ
ตอนที่คุยเนี่ยคุณยุธยาเขาเปิดลำโพงนะแม่ของปู่เทียก็ได้ฟังด้วย
จะได้รู้ว่าตกลงลูกรับแล้วอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
แม่บอกว่าเสียงผู้ชายที่พูดเนี่ยไม่ใช่ปู่เทียไม่ใช่ลูกชายจริง
แต่น่าจะเป็นเสียงของนายทวีที่มารับลูกชายไปเมื่อวันอาทิตย์
เพราะจำเสียงได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าพรุ่งนี้
ที่บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับจะกลับมาหรือเปล่า
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาจะชี้แจงข้อที่จริงว่าอย่างไร
เพราะว่าชาวบ้านกับแม่บอกว่าเขาเป็นโปรลิโอจะไปข่มขืนได้ยังไง